สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศในวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
ใครที่จะทำกิจกรรมโดยเฉพาะกลางแจ้งต่างมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
แต่ละพื้นที่แต่ละภาคของไทยเป็นอย่างไรกันบ้าง
หลังจากที่เมื่อวานได้ย้ำเตือนไปแล้วถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
เรื่องของมวลอากาศเย็นนะครับที่ถูกแผ่มาพร้อมกับบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ
ที่ตอนนี้กำลังเพิ่มกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ

เอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ทางปีกตะวันออกของประเทศไทย
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็จะมีอากาศหนาวเย็นนะครับ
ฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ
เป็นฝนที่เกิดจากการประทะกันระหว่างมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกับความชื้นที่เข้ามาปกคลุมก่อนหน้านี้นะครับ
หลังจากความแห้งจากลมหนาวเข้ามาปกคลุมเนี่ยนะครับก็จะทำให้หลังจากนี้ฝนในบริเวณดังกล่าวก็จะลดลงครับ
แนวฝนส่วนใหญ่นั้นจะถูกดันลงไปปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างแทนนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยคงต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
ส่วนภาคเหนือครับใจเย็นอีกนิดหนึ่งนะครับ
ลมหนาวนั้นจะค่อยพัดจากในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ไปยังภาคกลางแล้วก็ไปต่อในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต่อไป
แต่เนื่องจากภาคเหนือมีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นที่สูงอยู่แล้ว
จึงทำให้อากาศเย็นมาก่อนหน้านี้นะครับ
ลมหนาวที่จะมาซ้ำก็จะทำให้อากาศนั้นเย็นลงไปอีก

บริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางครับ
จุดสีเขียวฟ้าเนี่ยนะครับจะเริ่มหายไปนะครับ

ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้จะสังเกตว่าค่อนข้างโล่งเลยทีเดียว
ตอนบนจนถึงตอนกลางจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ตั้งแต่ตอนกลางไปถึงตอนล่างซะส่วนใหญ่
โดยเฉพาะช่วงกลางสัปดาห์นะครับอาจจะหนักหน่วงหน่อย

ตอนบนฝนก็จะตอนบนอากาศก็จะหนาวเย็นด้วย
เดี๋ยวมาดูว่าการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไป
ในแต่ละพื้นที่แต่ละภาคของประเทศไทย
ตลอดทั้งวันนี้ภาพรวมเป็นอย่างไร
ตามยอดดอยยอดภูเนี่ยนะครับใครจะไปเที่ยวชมไปสัมผัสความหนาวเย็นนั้น
จะได้เจออากาศหนาวมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวเรามาดูในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกัน
อย่างที่บอกว่าพื้นที่ภาคเหนือถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นภูเขาสูง
ได้เจอกับความหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในช่วงวันนี้ตลอดทั้งวันก็คาดว่าอุณหภูมินั้นจะอยู่ที่ต่ำสุด
บนยอดดอยแปดสิบหกองศาเซลเซียต
ราบอยู่ที่ประมาณ๒๑๓๔องศาเซลเซียต
อากาศเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้า
โอกาสเกิดฝนก็อยู่ที่บริเวณตอนบนของภาคนะครับร้อยละสิบของพื้นที่
อีสานครับมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
โอกาสการเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่

ยอดภูต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียต
ส่วนพื้นราบต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ๒๒องศาเซลเซียต
ภาคกลางโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่เป็นบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ
แล้วก็มีเมฆบางส่วนมีหมอกในตอนเช้า
ต่ำสุด ยี่สิบสอง ครับ สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก
แล้วก็โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองเยอะหน่อยครับร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับฝนเยอะเลยทีเดียวนะครับร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ครับ
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันธ์ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลา

จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ภาคใต้ฝั่งอันดามันครับพบว่าโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูนนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะครับ
ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

เป็นฝนที่มาพร้อมกับอากาศเย็น
หลังฝนหยุดตกอากาศก็จะเริ่มเย็นลง
ส่วนใหญ่นั้นฝนก็จะเน้นตกช่วงนี่แหละครับบ่ายเย็น
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเรียกเวลาดังกล่าวก็

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ

สวัสดีครับ